คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะ
มีกรณีที่รถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่ย้อนสอนนะสองคันเลยนะคะ
ไล่กันมาแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียหลักล้มลง
พอมอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มลงคนขี่คนนึงคนซ้อนคนหนึ่ง
เด็นไปกระแทกกับรถที่วิ่งมาบาดเจ็บแล้ว
คนที่อยู่ในรถที่ย้อนสอนตามกันมาเนี่ยก็ลงมารุมทำร้าย
จนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุคนนึงไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกคนนึง
เรื่องนี้เนี่ยเสียชีวิตหน้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจสืบสวนสอนอสายไหมเนี่ยจับตัวคนร้ายได้คนหนึ่งแล้ว
คือคนที่เป็นคนขี่รถยนต์ย้อนสอนไล่ตามแล้วก็ลงไปทำร้ายเขาเนี่ย
ทราบชื่อก็คือนายชะนินสุดนิมิตรอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
เป็นคนขับรถมัสด้าสองทะเบียนเจ็ดกไก่ชกชสี่สี่ห้าเจ็ดนะคะ
ไปจับได้ที่บ้านพักย่านลำลูกกาคลองสี่
นายชะนินรับสารภาพค่ะบอกว่า
เป็นคนขับรถไล่ชนจักรยานยนต์จนล้มจริง
ลงไปกระทืบคนขี่และคนซ้อนที่นอนเจ็บอยู่บนถนนจนตายค่ะ

เขาบอกว่าขับปาดหน้ากันมา

ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยก็นำกำลังไปล่าตัว
เบียร์ผู้ต้องหาอีกคนที่ร่วมกับนายชะนินลงไปรุมทำร้ายคนขี่รถจักรยานยนต์จนเสียชีวิตอยู่
ให้คุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นหน้าโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
บริเวณถนนพะหนโยธินเลยผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ชายหนึ่งคน
จมกองเลือดอยู่ที่พื้นเนี่ยค่ะสภาพนะคะคุณผู้ชมคอหักแขนและขาผิดรูป
ใกล้กันเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายกระเด็นไปไกลกว่าหนึ่งร้อยเมตร
แล้วก็มีรถกระบะสี่ประตูแล้วก็รถแท็กซี่ในสภาพชนกันอยู่เนี่ยกันชนหน้าเสียหายทั้งคู่เลย
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือเจ้าของรถกระบะที่เสียหายเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เขากำลังขับรถมาบริเวณหน้าโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนี่แหละ
แล้วก็เห็นรถยนต์คันหนึ่งขับย้อนสอนมากันกับจักรยานยนต์ไล่กันอยู่
จากนั้นจักรยานยนต์เสียหลักแล้วล้มลงค่ะคนขี่กับคนซ้อนท้ายเนี่ยกระเด็นจากจักรยานยนต์มากระแทกกับรถของเขา ก็บาดเจ็บแล้วนะ
ต่อมาผู้ชายสองคนเนี่ยลงมาจากรถยนต์ที่ขับย้อนสอนตรงรี่เข้าไปทำร้ายคนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์และคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่บาดเจ็บอยู่ที่พื้นอะ
คนหนึ่งอะโดนกระทืบจนตาย ส่วนอีกคนเนี่ยโดนกระทืบจนหมดสติ คือ คือตอนเขาล้มเขาเจ็บเขาก็แย่อยู่แล้วนะ ยังโดนกระทืบซ้ำจนเสียชีวิตอีกนะฮะ เออใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอ กระทืบจนหนำใจแล้วสองคนก็ขึ้นรถเก๋งคันเดิมขับออกไป ตรวจสอบพบว่าผู้ตายที่คนแรกที่เสียชีวิตอยู่ตรงพื้นถนนนี้เลยนะคะ ไม่ได้พกเอกสารอะไรที่ระบุตัวตนมาตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะว่าเป็นใครส่วนคนซ้อนท้ายที่ถูกรุมทำ ครับ